คุณผู้ชมคะปกติเนี่ยเห็นมาลัยคล้องคอศิลปินไหมคะโอ้โหทำมาเป็นช่อบ้าง

เรียกว่าติดปีกมาเลยค่ะแต่ถามว่าปีกนี้บินได้ไหม
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่า

เอาล่ะคุณผู้ชมเห็นแดนเซอร์ข้างๆไหมคะโยกใหญ่เลยค่ะสำหรับคุณอิดนั้น ไม่ใช่แค่บินไม่ได้นะคะ
เต้นแทบไม่ไหวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ชื่นอกชื่นใจแทนคุณอีดอิสรพงศ์จริงๆลูกทุ่ง
สุดหล่อจากค่ายแกรมมี่โกคนนี้เขาหล่อมากตัวจริงเขาปั๊วปังมากคุณผู้ชม
และนี่คือความรักความเมตตาจากแม่ยกแฟนคลับนะคะที่ตามมาให้กำลังใจถึงติดขอบเวทีเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้องอิดไม่ค่อยได้เจอกับแฟนคลับสักเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะ
พอน้องอิดเนี่ยเขามีงานคอนเสิร์ตปุ๊บนะคะ
แฟนคลับไม่รอช้าไปซุ่มเตรียมของขวัญมาคุณผู้ชม
ซึ่งน้องอิดเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ทั้งเค้กทั้งพวงมาลัยนะคะมามอบให้แบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ

ท่วมหัวท่วมหูไปเลย
คือคอเนี่ยไม่เหลือพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าแผ่นหลังค่ะคุณผู้ชมมันเต็มแล้วใช่ไหมคะ

แล้วปีกยิ่งกว่าเปกาซันคุณผู้ชมยิ่งกว่าม้าบินนะคะ
คือบันเทิงไทยรัฐไปสืบสอบมาให้แล้วนะคะ
ของขวัญวันเกิดจากแม่ทั้งหมดที่มาเตอร์ไพรส์บนเวที
นับให้แล้วนะคะหนึ่ง สอง สามยันทั้งหมดเลย
รู้ไหมเท่าไหร่คะห้าแสนกว่าบาท

ขวัญ แต่ที่เห็นจัดเต็มเหนียวขนาดนี้นะคะ สุดยอดไปเลยจ้า
เพราะว่าเอฟซีเนี่ยเขาเตรียมกันมาแบบสองปีแล้วนะคะ
ก็เลยจะจัดงานวันเกิดทั้งทีมันเลื่อนไปเลื่อนมา
รวบยอดให้เลยนะคะเรียกว่าปัวปังกำลังหม้อหายสุดยอดจริงค่ะ
ซึ่งน้องอีดนะคะก็เผยความรู้สึกนะคะว่าในงานวันนั้นเนี่ยค่ะ

เป็นการทำเซอร์ไพรส์ย้อนหลังวันเกิดที่ประทับใจที่สุดนั่นเองนะคะ
แล้วก็เป็นปีที่พิเศษมากสำหรับตัวเองค่ะ
ไม่มีคำไหนจะพูดนอกจากคำว่ารัก
สั้นๆ เนี่ย โอ้ปาก หวาน อืม โอ้ โหเนี่ยแม่ยกเขา รักแล้วก็มอบแต่สิ่งดีๆให้กับน้องอิดเสมอๆเลยนะคะ